แม่จะไว้ใจใครได้เนี่ยนะฮะพอเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมคุณ
มันก็มีฮะพลเมืองดีคนดีที่เข้าไปช่วยเหลือ
เข้าไปช่วยคนเจ็บไปดูแลให้นะฮะ
แต่บางคนมาในคราบของคนร้ายทำไมรู้ไหมคุณ
แทนที่จะช่วยคนเจ็บไปคว้าทรัพย์สินคนเจ็บ
หรือบางทีไปคว้าทรัพย์สินในรถที่เกิดอุบัติเหตุ

กองบังคับการปราบปรามสามารถจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ได้

เดี๋ยวให้ดูว่าทรัพย์สินมันมีมูลค่ามากนะคุณนะ
ผู้ชายคนนี้คือนายพงเดชหรือว่าแจ็คอายุสี่สิบเอ็ดปี
ถูกจับในข้อหารักทรัพย์คาห้องพักเลย
ในพื้นที่ตำบลบางภูนอำเภอเมืองปฐุมธานียึดของกลางหลายรายการคุณ
เห็นไหมฮะที่เขาชี้อยู่นาฬิกานะ
หนึ่งเรือนเรือนเท่าไหร่ หก ล้านบาท เรือนละหกล้านบาทแหวนเพชรหนึ่งวง เรือนเท่าไหร่กี่ ล้าน โอ้โฮ
แล้วก็ยังมีรถจักรยานยนต์ไปเอาของเขาอีกนะฮะ
คันที่ใช้เป็นภานะในการก่อเหตุเนี่ยนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้กลางดึกของวันที่ สิบสาม กันยายน
ที่ผ่านมาย้อนไปสักประมาณเก้าวันที่แล้วนะ

ขับรถเบนท์มาถึงหน้าตลาดภูนทรัพย์
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์
ทีนี้คนขับรถเบนท์ก็จอดรถแล้วก็ลงมาช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ
แต่ระหว่างนั้นคุณผู้ชายคนนี้นายแจ็คเนี่ยนะขี่จักรยานยนต์มา
ก็อ้างว่าเป็นพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์และเดี๋ยวจะเป็นพยานให้ครับ
ได้ขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกับเจ้าของรถเบนท์เขาไว้
แล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงชุลมุนวุ่นวายใช่ไหมคุณ
เจ้าของรถเบนท์เขาก็ไปดูแลคนเจ็บที่ประสบอุบัติเหตุนะฮะ
คนเจ็บที่เขาขับไปเฉียวชนก็คือคนขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
นายแจ็คก็วนเวียนอยู่แถวนั้นแหละคุณ
กู้ภัยมาถึงกู้ภัยก็เข้าช่วยเหลือนำคนเจ็บขึ้นรถ
แต่ปรากฏว่านายแจ็คที่วนเวียนแถวนั้นวนเวียนทำอะไรรู้ไหมคุณ
ขโมยทรัพย์สินเพราะว่าเจ้าของรถเบนท์เดินกลับมาที่รถ
ปรากฏว่ากระเป๋าสะพายที่ใส่ทรัพย์สินมีค่าที่วางไว้เบาะหลังหายไป
แล้วก็นายแจ็คเนี่ยโอ้โหไปไหนต่อไหนแล้วนะฮะ
ก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามเพราะได้เบอร์กันแล้วใช่ไหม
แต่ปลายสายบอกว่าไม่รู้ไม่เห็น
แล้วก็ผมเนี่ยไม่ใช่แจ๊คคุณโทรมาผิดเบอร์แล้วไม่ใช่ไม่ใช่
หลังจากนั้นไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย
ผู้เสียหายคือเจ้าของรถเบนท์เข้าแจ้งความไว้ที่สพสวนพริกไทย
นำไปสู่การจับกลุ่มครั้งนี้นะฮะ
สุดท้ายนายแจ็คสารภาพนะครับ
โดยพบประวัติว่านายแจ็คมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
คดีวิ่งราวทรัพย์เพิ่งได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำมาปี ห้าเก้า
ก่อนจะมาก่อเหตุซ้ำแบบนี้แม่
แฝงตัวจะมาช่วยเหลือจะมาเป็นพลเมืองดีแต่สุดท้ายคุณ
ซ้ำเติมเขาขโมยทรัพย์สินในรถยนต์ที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ